ติดตามกันต่อนะฮะอย่างที่เราเกริ่นเอาไว้นะว่าเบรกนี้เรามีเรื่องของความเชื่อตัวลงตัวเลขมาฝาก
เรามาเรื่องของตัวเลขกันแต่ว่าก่อนไปถึงตัวเลขมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มี
เรื่องของพ่อค้าเนื้อพ่อค้าเนื้อที่เขาไปเอาปืนไปยิงเพื่อนบ้าน
จอดรถมอเตอร์ไซค์ขวางล็อกคอยิงท้องยิงหัวจนตาย
ล่าสุดก็เอาปล่อยหมาไปกัดเพื่อนบ้านอีกนะฮะไปดูมันมีความชัดเจนมากขึ้น
เพราะมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ทะเลาะกัน ลูกศรแดงกับลูกศรเขียว
คุณผู้ชมดูนะฮะ นี่ครับยิงแล้วฮะ โอ้โห อุกอักมากเลยนะครับ
นี่คือภาพวงจรปิดนาทีที่นายสมชายยอดเพชรหรือว่าเบสอายุยี่สิบเอ็ด
ถูกนายคณพร เมืองเอี่ยมอายุ สามสิบสอง ยิงจนเสียชีวิตในชุมชนโรงหมูเขตคลองเตยตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสนท่ามเรือนะก็จับกลุ่มนายคณพรได้แล้วนะฮะพร้อมกับอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
จากการสอบสวนทราบว่าสาเหตุมาจากการที่นายคณะพรเนี่ยถอยรถกระบะเข้าบ้านไม่ได้
ผมเนี่ยผมจะถอยทำไมนะก่อนที่นายคณพรเนี่ยจะชักปืนขึ้นมายิงทองผู้ตายและล็อกคอ
แล้วก็ยิงที่ขมับขวา ขออภัยที่ไทยทอยอีกหนึ่งนัดจนเสียชีวิตนะครับ
จากคลิปเนี่ยก็เห็นตามมาว่าญาติของทั้งสองฝ่ายก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
พี่สาวของผู้ตายบอกว่ามือยิงตั้งใจล็อกคอ ก่อนใช้ปืนจ่อยิงท้ายถอย
แล้วก็ภรรยาของมือยิงก็วิ่งเข้ามาหยิบปืนในบ้านส่งให้กับสามีด้วยนะครับ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุหรือมือยิงเนี่ยยืนยันว่าสามีตั้งใจจะยิงผู้ตายที่ขา
แต่หันกระบอกปืนลงไม่สุดครับ ก็เลยพลาดไปโดนที่ท้อง นะฮะ
แล้วผู้ตายเนี่ยล้มลงมาทับแขนอีกนะฮะขณะที่นิ้วยังอยู่ที่ไกลปืน
จังหวะที่ล้มนิ้วมันอยู่ที่ไกลลั่นก็ได้โดนหัวของผู้ตายอีกหนึ่งนัด
ทั้งนี้ภรรยาของมือปืนปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนหยิบปืนส่งให้สามี
เพราะสามีเป็นคนพกปืนติดตัวตลอดเวลา
ไม่ได้ล็อกคอเขาแล้วจ่อยิง ไม่ล็อกใครจะโหดคนเรามันจะโหดร้ายกันขนาดถึงล็อกคอแล้วยิงกันอย่างนี้เลยเหรอเหมือนว่าเขาจะยิงเข้าที่ขาแต่มันไม่ใช่มันเป็นเข้าที่ท้องเพราะว่ามันประชิดตัวแล้วพอเข้าที่ขาปุ๊บพออีกพอเขาล้มอะ ล้มลงไปอะอะล้มลงไปเสร็จแฟนเราเหมือนเหมือนตกใจ
คือแฟนเราเอาปืนลงท้ายอย่างนี้แล้วเพื่อแฟนเราจะงัดปืนขึ้นมา
แต่ปืนอะพอมันงัดขึ้นมามันลั่นเข้าที่นี่พอดี

นี่นะฮะภรรยาของผู้ก่อเหตุก็พูดให้ฟังนะฮะ
ขณะที่ทีมข่าวเราได้รับคลิปนี้มาจากญาติของผู้ตายแหละครับ
เป็นคลิปขณะที่ชาวบ้านกำลังช่วยกันนี่จับสุนัขพิษบูของผู้ก่อเหตุ
หลุดออกมาหรือตั้งใจปล่อยก็ไม่รู้ ไปไล่กัดสุนัขตัวอื่นในชุมชนแล้วก็ชาวบ้าน
ไปดูคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ โอ้ไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย โอ้ยหลุดออกมาอีกแล้วไม่ไหวแล้วหมา เข้าบ้านกัดหมา กัดหมาอีกแล้ว ถ้าพี่เก่งไม่อยู่ใครจะจับวะ ไม่ไหวแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยตาย ตายแล้วแบบเนี้ย ไม่ไหวเลย แม่ดีไม่กัดลูกกู โอ้ยดูดิ อะไร ฮะโอ้ยเลี้ยงหมาไม่ไหวแล้วหลุดออกมาอีกแล้วเนี่ย
อันนี้คลิปใหม่ล่าสุดเลยนะฮะซึ่งเมื่อวานก็มีการให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งนะ
หมาชาวบ้านแล้วก็อาจจะกัดชาวบ้านต่อด้วยขณะที่ชาวบ้านในชุมชนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
หมาตัวนี้นะถ้าหลุดออกมาปุ๊บอันตรายมากเพราะลูกหลานคนในชุมชนก็เยอะ
เรียกร้องเจ้าของสุนัขเจ้าของหมาดูแลให้ดีกว่านี้หน่อยนะฮะ
ก็คือครอบครัวของผู้ก่อเหตุนี่แหละนะครับด้านพ่อของนายคณพรผู้ต้องหาปฏิเสธ
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยสุนัขออกไปไล่กัดชาวบ้าน นะฮะ
แต่ว่าต้องการจะล้างทำความสะอาดกรงของมันระหว่างนั้นล็อกประตูกรงไม่แน่น
หลุดออกมาตัวเองก็รีบวิ่งเอาไปกลับเข้ากรงแต่ว่าก็หลุดออกไปก่อนนะ
ส่วนของคดีความที่ลูกชายไปก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านนั้นก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ไปล้างกรงหมาไปล้างเยี่ยวล้างขี้ไม่ให้มันเหม็นนะนะ กลัวเกรงใจคนข้างบ้านเขา นี่ใจมันไม่ค่อยจะดีมันสงสัยจะล็อกกรไม่สนิทมันก็เลยหลุด
ไม่อันตรายไปดูได้ครับไปดูได้เขี้ยวมันไม่มีแล้ว

ก็เสียใจอะเนอะมันคนดีกันด้วย

เสียใจมากเลย
ใจนี่ไม่น่าจะใจร้อนไป

ฟันมันก็ไม่มีคุณแล้วมันจะไปกัดใครได้

คณพรนะฮะก็คือฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืนพยายามฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืน
แล้วก็พกพาปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

เขาล้มมาทับมือมันลั่นไกลเข้าไปนะแต่มันปืนลั่นเองผมไม่ได้ตั้งใจ
นะจากนั้นพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวแล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ต่อไปนะครับ